ไปดูภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ครับ
ลงไปตรวจเยี่ยมเรื่องของน้ำท่วมที่สุโขทัย
สุโขทัยเนี่ยน้ำท่วมซ้ำซากมาหลายปีแล้วนะฮะ
ชาวบ้านก็เรียกร้องว่ารัฐบาลท่านนายกต้องลงไปแก้ไขให้เป็นระบบหน่อย
เดิมทีเนี่ยสนามบินสุโขทัยมันคือกระทะหรือว่าแอ่งรับน้ำท่วม
แต่พอมันสร้างสนามบินมันกลายเป็นกระทะคว่ำ
น้ำมันก็เลยไปท่วมพื้นที่ของชาวบ้านเขา ค่ะ
ชาวบ้านก็เรียกร้องว่าคืนได้ไหมพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย
หรือว่าไอ้พื้นที่รอบเนี่ยทำยังไงให้มันน้ำไม่ท่วม
ก็เลยมีการรวมตัวกันเอารถไปจอดไปชูป้าย
ขอบคุณนายกที่มาแต่ว่าอยากจะได้สนามบินสนามบินทำร้ายเรา
ชาวบ้านชูป้ายอย่างนั้นนะนายกไปถึงปุ๊บ
ก็เจอกับชาวบ้านกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มย่านยาวยั่งยืน
ไปรวมตัวกันถือป้ายเลยนะสนามบินสุโขทัยทำร้ายเรา
ชาวนาขอพื้นที่สาธารณประโยชน์คืน
ขอทุ่งเลี้ยงสัตว์บริเวณรอบสนามบินคืนให้กับเกษตรกร
ขอให้หน่วยงานราชการไปช่วยจัดสรรเพราะหลังจากมีสนามบินสุโขทัย
พื้นที่ที่มันเคยเป็นแอ่งรับน้ำนะคุณผู้ชม
มันต้องถมสูงใช่ไหมมันก็เลยกลายเป็นกระทะคว่ำ
สนามบินมันสูงแต่รอบมันต่ำ
พอน้ำท่วมมันก็ไปขังในพื้นที่ของชาวบ้านไง
มันก็เลยเกิดกลายเป็นปัญหาที่มันเป็นอยู่
ท่านนายกไปถึงปุ๊บนะฮะอ้าว

คุณผู้ชมถามขอทะเบียนรถนายกหน่อย
รถคันนี้รถตู้สีขาวที่เป็นกไก่ต่อเต่าห้าเก้าเก้าห้าจังหวัดสุโขทัย
ทั้งนั่งรถไปจุดแรกไปวัดคลองกระจงอำเภอสวรรคโลก
นะฮะแล้วก็ไปมอบถุงยางชีพให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม

ระหว่างที่ท่านนายกเนี่ยกำลังพูดคุยกับประชาชนเนี่ยนะฮะ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
คุณสมศักดิ์เทพสุธินซึ่งเป็นคนสุโขทัยเอง

เตือนว่ารัฐบาลได้อนุมัติสิ่งใด
ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมสุโขทัยไปแล้วบ้าง
และรายละเอียดของโครงการมันเยอะมันจำไม่หมด
ท่านนายกแซวบอกเอ้าพูดเองไปเลย

คือท่านยังไม่พูดแล้วไงท่านจำไม่ได้

ชาวบ้านก็หัวเราะเพราะว่าท่านนายกเองจำไม่ได้
แล้วก็คุณสมศักดิ์ก็เป็นคนพื้นที่อยู่แล้วก็พูดไปเลยละกัน
ไปฟังเสียงช่วงนี้นะฮะ เตือนมาเตือนว่าเราให้อะไรไปบ้าง สองพันแปดร้อยกว่าล้านนะแบ่งน้ำไปจากเส้นหลักไปสู่อะไรวิชัยพี่เชยเมื่อกี้นะผมจำไม่ได้มันเยอะมากเลย นะมาพูดนี่ก็ได้ มาดิ
ใช้เวลาสามปี น้ำจะไม่ท่วมบ้านเรา ขอบคุณครับ
ตอนนี้ยังเป็นนายกไม่ได้ เพราะผมเป็นอยู่
ทุกคนเป็นได้หมดอะ นะ วันหน้าเด็กรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาเด็กก็เข้ามาสู่การเมือง
จะได้ ทำเพื่อตัวเองกันต่อไปวันข้างหน้าเพราะผมก็ส่งต่อให้ทุกผู้ท่านอยู่แล้วนะครับ

สำคัญเอามาพูดเองเลยเผื่อวันหน้าได้เป็นนายกไง
แต่วันนี้ยังเป็นไม่ได้เพราะผมยังเป็นอยู่อย่างนั้นเลยนะฮะ
ก็มีการทักทายประชาชนกันไป มีอสมไปต้อนรับด้วยไปขอถ่ายรูป
นะก็มีการท่านเองก็ไปทักทายเด็กเด็กนักเรียนที่ไปต้อนรับนะฮะ
บางคนก็บอกว่าผมอยากเป็นทหารครับอย่างนั้นอย่างนี้
ก็หยอกล้อกันว่าเดี๋ยวต้องลดพุงก่อนอะไรอย่างนี้
หลายคนก็อยากเป็นครูบ้างอยากเป็นนายกบ้างอยากเป็นอะไรต่างนานา
ท่านนายกก็บอกว่าใครอยากเป็นนักเรียนก็เป็นกันไปนะฮะ
จากนั้นท่านนายกเองก็เดินทางต่อไปยังบริเวณสะพานเมือง

อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลท่าทองอำเภอสวรรคโลกแล้วก็ไปมอบถุงยางชีพ
จุดนี้ก็มีทหารนี่ไปยืนรายงานอยู่ด้วยนะฮะ
ท่านก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะฮะ
บอกว่าจะเร่งซ่อมแซมบ้านบริเวณให้เสร็จเร็วที่สุด
ทหารที่เห็นเนี่ยก็เป็นทหารจากกองพลทหารพัฒนาของกองทัพภาคที่สาม
ซึ่งลงพื้นที่ไปช่วยซ่อมแซมบ้านบริเวณให้กับประชาชน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เข้าใจดีเพราะว่าตัวท่านเองก็เคยเป็นทหารมาก่อน
ก็ให้ทหารสู้ช่วยเหลือประชาชน
แล้วก็ให้ประชาชนทุกคนสู้ไปพร้อมกันนะฮะ
สำหรับชาวสุโขทัยและจังหวัดที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ตอนนี้นะครับ